ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของโควิดสิบเก้าเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยเรารายงานให้ตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจออีกนะครับแต่ว่าดูตัวเลขของผู้ที่หายบ้างกันแล้วกัน
จะได้คลายความกังวลกันบ้างนะครับที่ป่วยแล้วหายก็มีนะฮะโควิดสิบเก้า
วันนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับนายแพทย์อนุกุลไทยฐานัน
ระบุความคืบหน้าการผู้ป่วยในพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
บอกว่าทางโรงพยาบาลสมุทรสาครสามารถจำหน่ายผู้ป่วยโควิดสิบเก้ากลับบ้าน
ตามแนวทางการดูแลรักษาของกรมการแพทย์ได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมนะครับ
คนที่ไม่มีอาการเนี่ยจะให้นอนโรงพยาบาลอย่างน้อยสิบวันหลังจากวันที่ตรวจพบเชื้อ
คนที่มีอาการเล็กน้อยก็ให้นอนโรงพยาบาลอย่างน้อยสิบวันนะครับนับจากวันเริ่มมีอาการ
เมื่อผู้ป่วยไม่มีอาการอีกอย่างน้อย ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงก็จะให้กลับบ้านได้
ที่เป็นแม่ของเจ้าของแพร่กุ้งในพื้นที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครที่ลูกสาวเขาติดคนแรกเลย
เพราะว่าคุณยายนี่เก้าสิบห้าแล้วแต่ว่าแพทย์ยังให้อยู่โรงพยาบาลไปก่อนนะครับ
เพื่อดูเรื่องของอาการข้างเคียงก่อนนะฮะแล้วต้องดูแลเรื่องอาการป่วยติดเตียงด้วย
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เนี่ยนะคะที่พื้นที่สีแดงก็คือสมุทรสาคร
ในส่วนของตลาดกลางกุ้งเรื่องของการกังวล
แล้วก็มีการปิดตลาดบางส่วนด้วยไงคะ
ดังนั้นเนี่ยเจ้าของบ่อกุ้งเขาก็อาจจะไม่มีช่องทางในการจำหน่าย

ใช่ค่ะแล้วคนไปต่อแถวซื้อกุ้งกันเยอะมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ
มีการโพสต์ผ่านเพจนะคะที่ชื่อว่า
ต่อรุ่งโรศผู้ชายเลี้ยงกุ้ง

คือเขาก็มีการโพสต์เอาไว้นะคะว่าเจ้าของบ่อกุ้งในจังหวัดนครปฐม

กล่องโฟมไปใส่เขาจะไปขายอะค่ะ
คือไนโด่กับครอบครัวเขาทำบ่อกุ้งหลายบ่อ
ตอนนี้เป็นช่วงจับกุ้งขายแต่ตอนนี้เดือดร้อนเพราะว่าแพร่กุ้งปิด
ตลาดปิดก็เลยจับขึ้นมาแล้วก็ใส่เนี่ยตะกล้าขึ้นท้ายกระบะเลย
ระเวนขายเขาขายกันตั้งแต่ตีห้า
โด่เนี่ยมีลูกน้อยต้องเลี้ยงลูกค่ะหัวอกคนเป็นพ่อนะคะ
ทางเพจบอกว่าผมก็เป็นพ่อเหมือนกันเลยกระจายข่าวให้
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปขายที่มเกษตร คนก็เลยไปต่อคิวกันที่มเกษตรเยอะมากค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่ไปต่อแถวซื้อกุ้งนะคะ
ก็มีทั้งซื้อไปกินเองซื้อไปขายก็มี
คือเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะอยากจะช่วยเหลือกเกษตรกรบ่อกุ้ง
เพราะข่าวโควิดเนี่ยคนกังวลใจเรื่องของอาหารทะเลเรื่องของกุ้งนะคะ
คือต้องมั่นใจว่าถ้าปรุงสุกปลอดภัยแน่นอน
นางสายใจลูกค้าค่ะที่ไปซื้อกุ้ง
เขาบอกว่าโอ้โห ช่วยช่างกิโลขายไปซื้อด้วยช่วยช่างด้วย
นี่ครับ นี่ค่ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เข้ามาแปดโมงครึ่งก็ช่วยประมาณเก้าโมงอะ

ก็เขาไม่ไหวไง เราก็ช่วยช่างให้เขาเก็บตังค์
เราไม่ได้เป็นคนเก็บช่วยช่างอย่างเดียว
ไปซื้อด้วยเลยช่วยคนขายด้วย
มาดูราคาขายกันหน่อยค่ะว่านี่ค่ะมาจากบ่อเลยขึ้นรถกระบะไปเลย
ไปขายที่มอเกษตรเนี่ยราคาเป็นยังไงตามหน้าจอนี้เลยนะคะ

ครับ ก็บอกว่ากุ้งที่นำมาขายก็คือเป็นช่วงที่ต้อง
จับขายในช่วงปีใหม่อยู่แล้วปกติจะส่งขายที่แพร่
จะขายที่ไหนก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองอะไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องดิ้นรนนะคะรับออเดอร์ตรงเลยก็มีนะคะครับตระเวนขายเลยก็มีนะคะ
ตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณสามตันที่อยู่ในบ่ออืมปัญหาคือ
ทีนี้ขัดทุนแย่เลยนะคะสี่ร้อยกิโลกรัมที่นำมาขายวันนี้
ถึงแม้ว่าไม่ค่อยมีกำไรแต่ก็ดีกว่าทุนจม
นะคะครอบครัวเธอมีบ่อกุ้งเจ็ดบ่อค่ะ
ถ้าขายจริงเนี่ยก็จะได้เงินสักประมาณแสนกว่าบาทต่อบ่อนะ

แต่ว่าอันนี้แค่แบบไม่ขัดทุนก็พอเธอบอกแบบนี้นะคะ
ตอนแรกรู้สึกตกใจมาก แล้วก็รู้สึก ตื้นตันใจด้วย
ไปด้วยกันเพราะว่าคนเขาเห็นเขาก็เข้าใจนะว่า
กุ้งมันไม่ได้ติดโควิดอะแต่เป็นคนที่ติด
แต่ก็เข้าใจว่าแบบเขาก็กลัวเนอะ
บางสายโทรมาก็บอกว่า ไม่เป็นใช่ไหมนู่นนี่นั่น
เราก็บอกไม่เป็นค่ะเอามาจากบ่อตักขึ้นมาเองเลย
จมมากค่ะค่าอาหารค่าปุ๋ยค่าวัดด่างน้ำอะไรอย่างนี้
คือมันใช้หมด คือเสียไปกับค่าอาหารอย่างมากเลย
เราขายอันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะคุ้มค่าอาหารที่เลี้ยงมันหรือเปล่า นี่นะคะก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยอุดหนุนเธอนะคะ ใช่ ค่ะ อืม เหลืออีกสามตัน สามพัน กิโลนะเจ็ดบ่อปกติต้องขายปีใหม่ ก็เลยขายอย่างเงี้ยตระเวนไปเรื่อย ใช่ ไปตระเวน ไปเรื่อยๆค่ะ